ที่ขอนแก่นคุณผู้ชมครับคนร้ายไปงัดบ้าน
งัดบ้านเนี่ยคือเขาฝากหลานดูตัวอยู่ต่างประเทศ
อะไรเอาได้เอาหมดเลย
เนี่ยคุณผู้ชมครับ เละเทะ คำอธิบายคำว่าเละเทะคือภาพนี้ฮะ โอ้ย ใช่
นี่แหละครับเอานี่ล้ออะไรไปเนี่ยแอร์สินะครับหมดเลย
นี่คือความเสียหายของบ้านหลังนี้ครับที่ชั้นหนึ่งชั้นสองห้องนอน
ไปเจออุปกรณ์การเสพยาบ้าด้วยนะแล้วแล้วเขาเขียนชื่อไม่รู้ชื่อเขาเองหรือเปล่า

บักโรเบิร์ต บักโรเบิร์ตด้วยแล้วไว้บนไวท์บอร์ด
บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นอยู่บนเนื้อที่กว่าเก้าสิบตารางวา
คุณผู้ชมในหมู่บ้านจัดสรรริมบึงแก่นนครเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ซึ่งนางสาวฐานิช ทัพถิระเจริญเป็นคนดูแลบ้าน
พาทีมข่าวไปดูโอ้โหพี่นักข่าวมาดูเนี่ยมาดู
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้านะ แล้วน้าอยู่ต่างประเทศอืม
ก็ขอให้เธอเนี่ยแวะเวียนมาดูแลบ้านบ้าง
วันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาเธอก็เข้ามาที่บ้านหลังนี้
เอ้าประตูหน้าต่างถูกงัดพอเข้ามาในบ้านข้าวของเละเทะครับ
กระจัดกระจายเละเทะแบบนี้ทีวีไม่อยู่เครื่องปรับอากาศไปแล้ว
ทรัพย์สินอีกหลายรายการมันก็เอาไป
เธอไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองขอนแก่นแล้วนะ
ให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายแล้ว
จากนั้นครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเธอก็มาที่บ้านนี้อีกนะครับ
เพื่อจะมาเก็บของมีค่าปรากฏว่า มาเจอคนร้ายเพิ่งจะเดินออกจากบ้านไปฮะ
แล้วก็ปีนกำแพงหนีไปเธอก็วิ่งตามมานะแต่วิ่งไม่ทันนะครับ
แต่เห็นหน้าคนร้ายแล้วจำได้เลยจำได้เลยถ้าถ้าเจออีกก็รู้ว่าใคร
อกจากนี้ครับคุณผู้ชมคนร้ายอีกคนนะครับอยู่บนชั้นสอง
มันก็ปีนนะออกทางหน้าต่างแล้วก็มาขี่รถจักรยานยนต์สีเทาหนีไปได้
เธอเนี่ยถ่ายรูปรถจักรยานยนต์เอาไว้ได้นะแล้วเอาไปให้ตำรวจ
เพื่อจะเป็นเบาะแสในการติดตามตัวคนร้ายตำรวจบอกว่าเออไม่ต้องห่วง
รู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใคร หลังจากนั้นเธอก็โพสต์เรื่องราวอืม
ลงโซเชียลมีเดียครับมีคนส่งรูปคนร้ายมาให้ดูโอ้โห
นี่ขนาดมาแค่รูปมาแค่รูปเธอบอกเธอจำได้เลยเนี่ยคนเดียวกันเลย
นะครับก็อยากจะให้ตำรวจนะครับตามจับตัวให้ได้เร็วครับ